เดี๋ยวพาคุณผู้ชมกับคุณสองคนคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตก
แต่ก่อนจะอยากบอกว่าอยากจะกิน
ไปตามหาสองคนนี้ให้พี่คนขายเขาก่อนทำไม
เขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มากันค่ะทำทีเหมือนเป็นลูกค้า
สั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวไปสามถุงเขาก็จัดให้เต็มที่ปรากฏจ่ายแบงค์ปลอม เอา
โอ้โหแม่ค้าบอกปวดหัวสิแบบนี้วันฉันขายของก็ไม่ค่อยจะได้
แล้วเธอยังเอาทั้งเงินทอนที่เป็นแบงค์จริงของฉันไปเธอเอาก๋วยเตี๋ยวฉันไปด้วยอีก
แบบนี้กลุ้มเลยนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ก็เป็นเจ้าของร้านนี่แหละค่ะ
เขาไปโพสต์ตามหาค่ะเอามีกล้องวงจรปิดจับภาพไปได้ด้วยนะ
นี่แหละค่ะบอกว่าสองคนนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วทำทีมาซื้อก๋วยเตี๋ยวสามถุงที่ร้านใช้แบงค์ห้าร้อยปลอมมาซื้อ
ไม่รู้หรอกนะว่าตั้งใจหรือเปล่า

ธรรมดาเราจะเห็นแบงค์ใหญ่คือแบงค์พันธุ์ปลอม
ใช่ค่ะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งใจ

เพราะเขาบอกแล้วว่าให้มาแสดงความรับผิดชอบ
มาชำระเงินจ่ายเงินกับทางร้านแต่เขาก็ยังย้ำว่าอย่าลืม
อย่ามาทำกันแบบนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วขายของก็ไม่ค่อยได้
รายละเอียดบอกหมดเลยนะคะเป็นรถฮอนด้าคลิกสีแดงดำ
มาด้วยกันสองคนคนขี่ใส่หมวกกันน็อกสีขาว
เหตุการณ์เกิดแต่เช้าเลยเก้าโมงครึ่งค่ะและตอนนี้แบงค์ห้าร้อยปลอมกำลังระบาดค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ชื่อว่าร้านตาชายก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อยู่ที่เขตเทศบาลนะคะตำบลทรัพย์สมอทอดที่อำเภอบึงสามพัน
จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะพบกับคุณพี่ค่ะที่เป็นภรรยาเจ้าของร้าน
คุณรัฐดาแตงไทยอายุสี่สิบสามบอกตอนเกิดเหตุยังไม่ได้ออกมาที่ร้านนะ
แต่สามีเนี่ยเล่าแบบนี้ว่ามีลูกค้าเนี่ยมาสองคนชายหญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าร้าน
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้สังเกตอะไรมากหรอกแต่ดูจากในกล้อง
ผู้ชายเนี่ยลักษณะรูปร่างผอมดูมีอายุนะ
ส่วนผู้หญิงก็ใส่หมวกกันน็อกมาแต่งตัวมิดชิด
ก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นคนในพื้นที่หรือไม่นะ
สองคนซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จรวมสามถุงได้เก้าสิบบาท
แบงค์ห้าร้อยมาก็ต้องทอนเงินอีก
ปรากฏสามีทอนเงินไปสี่ร้อยสิบบาท
จากนั้นเก็บแบงค์ห้าร้อยใส่กระเป๋าไว้
พอเอาออกมาดูเอ๊ะมันแปลกเลยเอาลองไปแช่น้ำค่ะ
ปรากฏสีมันตกออกมา
แล้วสีก็จางออกเรื่อยอย่างที่เห็น
มั่นใจว่าแบงค์ปลอมแน่

สามถุงจ้ะ สามถุงให้แบงค์ห้า

ห้าร้อย คนรับเขาไม่รู้เอง อืม
แต่ตอนตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นสีม่วงกว่านี้ไหม?

ทีนี้พี่รัฐดายังบอกต่อนะคะว่าตั้งแต่ขายของมา
เพิ่งเคยเจอแบงค์ปลอมเป็นครั้งแรกเลย
เตือนภัยนะพ่อค้าแม่ค้าระวังกันหน่อย
เวลาคนมาซื้อของอย่าไปมองแต่ว่าแบงค์พันธุ์มันจะปลอม
ตอนนี้ดูแบงค์ห้าร้อยด้วย

งั้นอาจจะพลาดแล้วเสียทั้งเงินทอนเสียทั้งของค่ะ

ใช่ตอนนี้เขามีปากกาตรวจแบงค์ปลอม
แท่งละไม่กี่บาท ยี่สิบสามสิบ ซื้อเก็บเอาไว้ก็ดีนะคะ ค่ะ